ทีนี้อีกคลิปนึงอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ระทึกเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
พุ่งชนเสาไฟฟ้าที่เกาะกลางถนน
ชนเสร็จแล้วเนี่ยลูกเหล็กขนาดใหญ่

เกือบจะชนกับรถที่เขากำลังวิ่งสัญจรอยู่
แล้วชาวบ้านที่อยู่ข้างทางเห็นอย่างนั้นก็วิ่งหนีเอาตัวรอดกันเลยนะคะ

คือโชคดีที่รถกระบะเขาเลี้ยวเข้ามาได้ทันนะ

ตายแล้วแล้วคือที่เป็นเหมือนกับเพลิงตรงนั้นคือร้านกาแฟคุณ
รู้สึกว่าคนที่อยู่ตรงร้านกาแฟนั้นคือวิ่งกันกระ
ต้องวิ่งฮะไม่งั้นเหล็กนี่มันหนักมาก

แล้วพอคงเห็นจากกระจกหลังอะ
เหล็กม้วนมาปุ๊บนี่ขับรถหลบเข้ามาเลยอะค่ะ

เป็นเหตุระทึกจริงคุณถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์นะคะ
นี่เป็นภาพที่กล้องวงจรปิดของร้านอะไหล่ยนต์แห่งหนึ่ง

ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดกลับรถหน้าห้างโลตัสสาขานิคมพัฒนา
อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง

ก็จะเห็นเลยว่ารถพ่วงอยู่ดีก็คือเหมือนกับเสียหลัก

แล้วลูกเหล็กขนาดใหญ่มันหล่นมาจากรถพ่วงเนี่ยนะคะ
แล้วก็กลิ้งลงมาบนถนนเกือบจะชนรถกระบะ
ส่วนตัวรถพ่วงพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
ไปชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างของทางราชการหัก

คนขับรถพ่วงเนี่ยค่ะเขาให้การบอกว่า
รับลูกเหล็กมาจากโรงงานแถวนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ

จะนำไปส่งให้ลูกค้าที่สมุทรประการ

ซึ่งเป็นช่วงทางลงเนินหน้าห้างโลตัส

ตัวเองก็เลยเหยียบเบรกแล้วก็ หักหลบด้วย อืม

แล้วก็ทำให้สายรัดลูกเหล็กขาด

จากลูกเหล็กที่ก็น้ำหนักมากอยู่แล้วถึง สองหมื่น กิโลกรัม
ลูกเหล็กก็เลยกลิ้งแล้วก็ไหลคลุกมาตามถนน
แล้วก็ไปชนเข้ากับซุ้มกาแฟขายของที่อยู่ข้างทาง

ใช่คือมันถ้าชนอะไรขึ้นมาคือพังยับเยินนะคุณ
เหตุการณ์นี้ก็สร้างความตื่นตกใจให้กับแม่ค้าร้านกาแฟ
กำลังทำของให้ลูกค้าอยู่
และนายเล็กแย้มเกษรเจ้าของร้านซักรีดนิคม

เขาเล่าบอกว่ายังตกใจไม่หายเลย
ขณะเกิดเหตุพอทุกคนเห็นลูกเหล็กวิ่ง

ต่างคนต่างวิ่งหนีเอาตัวรอด
ยังโชคดีนะคะไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ
เอาฟังเสียงของชาวบ้านแถวนั้นกันค่ะ

แล้วก็มาเบรก
เบรกปุ๊บแล้วเหล็กม้วนหลุดจากโซ่ แล้วก็

ก็เลยให้ตะโกนให้เรียกให้ลูกค้าบ้านนี้ วิ่ง

ตะโกนบอกวิ่งเขาเลยวิ่งกันมา

ให้สัญญาณบางคนมันหันหลังอยู่อะเนาะ

นี่ขนาดเขามีโซ่ในการล็อกไว้แล้วนะคุณ
พอเกิดอุบัติเหตุอะไรไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้

บอกอีกว่าถนนเส้นนี้อันตรายนะคะ
เนื่องจากมีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่านไปมาด้วยความเร็ว
และมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเลยค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็เชิญตัวคนขับรถพ่วงไปโรงพัก
สอบประคำเพิ่มเติมแล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายล่ะค่ะ